แต่ว่าเสียที่ว่าเสียงเนี่ยมันไม่อำนวยเมื่อคืนทำงานหนักไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของเต้ยพงศกรวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีกันกับเหล่าแฟนคลับ
และเพื่อนนักแสดงร่วมช่องน้ำตาลพิจักษณา
พร้อมด้วยเหล่าแฟนคลับของพี่หมีนี่แหละค่ะ

อยากมาเยอะกว่านี้แต่ว่าเราเรารับจำนวนเท่านี้

ด้วยสถานที่ด้วยด้วยกิจกรรมเราด้วย
จริงก็อยากให้มากกว่านี้ครับเอาไว้รอปีหน้าดีกว่า
ปีนี้จะเป็นธีมในแนวของกีฬาสี

ก็จะให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
คือเราอยากจะต่อยอดให้ทุกคนออกกำลังกาย
เพื่อที่จะรักสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้
วันหน้าเราจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปเหนื่อยคุณหมอคุณพยาบาลเขา
วันนี้ได้ความสุขด้วยได้สุขภาพด้วยได้บุญด้วย
คนอะไรหล่อและยังใจบุญนะคุณส่วนเรื่องหัวใจแฟนคลับ
ไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้เนี่ยหนุ่มเจ้าเขาบอกว่าแข็งแรงดีแล้วหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกรากับแฟนสาวนอกวงการมากว่าสองเดือนค่ะ ปกติดีครับแข็งแรง
แข็งแรงมากวิ่งบ่อย หัวใจแข็งแรง อืมนี่แหละคือเจ้าตัวเองตอนนี้ก็เลิกรากันไป

เชียร์กับเต้ยพ่อหมีแม่หมีอาจิ้นกันต่อไป